ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
เขาไม่ยอมคุยกับผมครับ ไม่ยอมคุยกับผมดูดิ ดูดิ ไปโรงพักเลยครับ
เหยียบเท้าผม เหยียบเท้าผม ทำไมผมต้องดื้อกับพี่
พวกพี่เคยรับฟังผมบ้างหรือเปล่า พวกพี่เคยรับฟังผมไหมคุณคุยกับผม

อธิบายให้คุณฟังยัง ผมอธิบายให้คุณ ผมเนี่ย ร้อยเวรอยู่ไหนครับร้อยเวรอยู่ไหน

พออธิบายคุณฟังยัง
ประชาชนผมชั้นไหนแล้วครับผมมีมีมีผม
ชั้นไหนด้วย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแชร์กันรัวๆยับ
เลยนะคะคลิปที่ว่านี้นะคะคือเป็นการกระทบ
กระทั่งกันเหมือนกับที่เป็นคู่ที่เราคุ้นเคยกันคือ
คนใช้มอเตอร์ไซค์กับตำรวจจราจรโดยเฉพาะใน
กรุงเทพนะคะ คือคลิปที่คุณผู้ชมเห็นในการแชร์กันเนี่ยนะคะเป็น
คลิปไม่ใช่คลิปต้นทางจริงต้นทางเนี่ยคือเกิดเหตุตั้งแต่วันที่สิบสามแล้วนะคะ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
ว่ากล่าวตักเตือนผมโอ เคก็คือตรงนั้นจบไปแล้ว อ่า
แต่ที่ผมยังไม่จบก็คือคำพูดของตำรวจคนนี้ครับผม
สรุปว่าคุณต้องจ่ายเงินตามใบสั่งที่คุณโดนเขียนว่าคุณทำผิดไหม
ไม่ต้องจ่ายแล้วครับเพราะว่าทางสารวัตรเขา
แค่ติ๊กว่าว่าเกาตักเตือนแค่นั้นเอง

เหตุการณ์จริงที่แท้จริงของต้นทางเนี่ยสิบสามพฤศจิกายน

คือผมไปรับงานที่ตรงแถวซอยสุขุมวิทสี่สิบครับพี่

ซึ่งตรงนั้นเป็นถนนทางเดียวมาทางเดียวเดินเดินรถได้ทางเดียว ครับผมอืม
แล้วตรงนั้นเป็นไฟแดงแล้วจะมีรถเก่ง
หรือรถหกล้อจอดข้างอยู่อยู่ฝั่งเลนซ้าย

พอไฟเขียวปุ๊บผมตีคู่มารถกับรถยนต์ ครับผมตีคู่มาอืม
แต่ยังไม่ทันได้จะเข้าชิดซ้ายเลยเพราะว่าผมชิดซ้ายไม่ได้
เพราะว่ารถเขาบังผมอยู่ยังชิดซ้ายไม่ได้ครับผม
แล้วตำรวจเห็นเขาก็เลยเรียกผมครับผม

เขาตำรวจก็เลยมาเบรกทางให้ผมต้องเรียกเขาไปหาตำรวจ
คุณเตรียมจะชิดซ้ายแต่เข้าไม่ได้เพราะว่ามีรถขวางอยู่หรือคุณอ้างใช่ครับผม

ผมขับรถผมรู้อยู่ว่าเป็นยังไง

มันก็ไม่ได้เป็นระเบียบเสมอไปหรอกพี่
แต่บางทีว่าเรายังเข้าซ้ายไม่ได้ก็คือเข้าซ้ายไม่ได้ครับผม
ในเมื่อถ้าเกิดเราเข้าซ้ายเลยปาดหน้าเขา

วันนั้นอัดคลิปไว้ไหมตอนที่โดนเรียก

แต่ผมไม่นำเสนอเพราะว่า
เราคุยกันเขาไม่ได้คุยกับผมโดยตรง
แต่คนที่มาคุยกับผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้จับผม

ทีนี้คือท่วงทำนองเวลาคุยกันวันที่สิบสามเนี่ยมันออกมาไม่ดีเหรอคะ
ถึงยอมเว้นกี่วันก็ได้แต่ขอเจอหน้าอีกทีเพื่อคุยกัน

คือผมพูดกับเขาแล้วเขาเดินหนีผมตลอดเลย

จับไม่ได้เหรอคน อื่นทำไมจับได้ทำไมผม จับจับผมไม่ได้อะไรอย่างนี้ อืมอืมอืม

เขาฟังเหตุผลของคุณโอวาสแล้วเขาว่ายังไงล่ะคะ
ถ้าเราบอกว่าเรากำลังจะเข้าซ้ายแต่ยังเข้าไม่ได้เพราะรถขวางอยู่
ขอใบขับขี่อย่างเดียวครับผมขอใบขับขี่อย่างเดียวเลย

เคลียร์เลยวิ่งไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย

มันเป็นเป็นข้อหาสุดคลาสสิกที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องโดนเป็นประจำทุกวัน

เคยครับในกลุ่มเคยทำการสำรวจว่า
ข้อหาไหนที่พวกเราชาวมอไซค์โดนจับกุมมากที่สุด

ไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกติที่เราจะมักจะเสียตังค์กับข้อหานี้

ด้วยด้วยดุลพินิจของตำรวจอย่างหนึ่ง
ซึ่งเราจะต้องพยายามอธิบาย ให้กับสังคมฟัง อ่า
ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรในเรื่องของกฎหมายนะครับ
อ่า ไม่ใช่ขอบทางขอบทางด้านซ้าย

การห้ามขึ้นสะพานแล้วก็ลงอุโมงค์นะครับ

เดี๋ยวนะทีนี้พอได้ข้อมูลนี้มาปุ๊บ
คุณโอว่าที่คุณกล้าเถียงเพราะคุณอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
แล้วก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพื่อนๆชาวมอเตอร์ไซค์โดนเนี่ยนะคะ
แปลว่าคุณต้องแม่นมากใช่ไหม

ผมโดนข้อหามากี่ข้อหาผมก็ยอมหมดขึ้นสะพาน
อันนี้ผมยอมเพราะอะไรไม่อยากสู้เขา

คือแบบ คือผมโดนจนแบบว่าผมโดนบ่อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ดิฉันถามนะคะอาจจะไม่ใช่คุณในวันนั้นก็ได้นะคุณโอวาท
แต่จริงแล้วมีไหมที่มอเตอร์ไซค์แบบ

แต่เวลาเจอด่านก็อ้างพี่ผมยังเข้าไม่ได้พี่รถขวาง
ดิฉันถามจริงดิฉันถามจริงมีไหม

ไม่ที่คุณเห็นไม่ใช่คุณในวันนั้นแต่มีไหม อันนี้ผมขอตอบแทนอย่างนี้นะครับ
ด้วยสภาพถนนของมอเตอร์ไซค์สภาพถนนของในกรุงเทพมหานคร
เลนซ้ายมันไม่สามารถที่จะขี่ได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ
เราผู้ใช้รถจักรยานยนต์เราก็คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองแน่นอน
ซ้ายเราไม่เราไม่เราไม่ชิดตลอดแน่นอน เราจะชิดเมื่อปลอดภัยจริง ๆ นะครับ
เพราะว่าตามหลักกฎหมายเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องชี้ซ้ายก็ได้เมื่อมี
เมื่อมีอุปสรรคหรือเมื่อมีอะไรตามมาตรา สามสิบสี่ นะครับ
คือต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ได้ชิดซ้ายจริงทุกวันเพราะเลนซ้ายเราชิดไม่ได้
และเป็นเลนที่อันตรายที่สุดสำหรับมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ครับ
ดิฉันไม่เถียงในกรณีนั้นแต่ที่ฉันเถียง
ไม่ใช่เถียงดิฉันถาม ดิฉันถามดีกว่า
ฉันถามว่าแล้วจริงมีไหมที่ใช้ข้ออ้างเหมือนคุณโอวาสวันนั้นเลย
ว่าผมกำลังจะชิดซ้ายแต่ยังเข้าไม่ได้
ตรงนั้นไม่มีครับผม ไม่มีใครกล้าสู้แบบนี้กับผมเลย
มีแต่ไม่รอดครับ มีแต่ ไม่รอดสักคนหนึ่งครับ ส่วนมาก

ยอมจำนวนหมดเขาไม่อยากมีเรื่องกับตำรวจอยู่แล้ว
ไม่แต่คำถามของดิฉันออกในแนวแบบนี้นะคะว่า
คือถ้าคุณจะบอกว่ามีรถขวางอยู่คุณกำลังจะเข้า
แล้วตำรวจเห็นตอนนั้นพอดีเนี่ยคือมันสองมันสองเหรียญสองด้านเลยนะ
คืออาจจะของจริงก็ได้หรืออาจจะอ้างก็ได้
คือรถขวางก็ได้แต่คุณตั้งใจที่จะกำลังจะเข้าหรือเปล่า

คือในโดยรวมผมแล้วอะผมผมพยายามจะเข้าจริง ๆ ครับผม
เพราะว่ามันมันไปไม่ได้อยู่แล้วอะใช่ป่ะมันจะเข้าซ้ายไม่ได้อยู่แล้วไง
แล้วรถมันชนมาขับมาอย่างนี้แล้วจะไปยังไง
วันนั้นตอนที่คุณโอวาสเถียงตำรวจที่เขียนใบสั่งเนี่ยนะคะ
ตำรวจท่านนั้นเนี่ยบอกคุณโอวาทว่าอะไรหลังจากที่เราให้เหตุผลนี้
วันที่วันที่สิบสามใช่ไหม คือเขาบอกว่าผมเอาเปรียบครับผม ใช่สิบสามค่ะ

แต่ทำไมจับผมไม่ได้ทำไมจับคนอื่นได้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
ถ้าที่ฉันใช้คำถามนี้ในรายการวันนี้นะคะว่า
คนอื่นเขาก็ขับมาอย่างนั้นถ้าคุณอ้างแล้วผมไม่เขียน
ครับผมแล้วคนอื่นที่เขามาแบบนั้นก็ต้องปล่อยหมดเหรอ?
แต่จริงแล้วผมคิดว่าผมไม่ถูกผมไม่ผิดแน่นอน
ครับผมผมสู้เพราะว่าผมถูกจริง
เวลาคุณเจมส์มันมีอะไรที่มันจะทำให้ตำรวจกับคนซึ่งใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
คือเหมือนกับคือคุยกันได้ก่อนเขียนใบสั่ง
แม้กระทั่งต่อให้มีเจตนาที่ไม่ได้จะเป็นอย่างนั้นจริง

ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้มันมีอะไรใช้ได้บ้างอะนอกเหนือจาก
คือตอนนี้ ตำรวจที่จับกลุ่มเนี่ยใช้ดุลพินิจของตำรวจเพียงอย่างเดียวนะครับ

ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ชาวมอเตอร์ไซค์ไม่เคยยอมรับในดุลพินิจของตำรวจอยู่แล้ว
เนื่องจากในการจับกลุ่มแต่ละครั้งเนี่ย
มันมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์ใบสั่งเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันมีเรื่องเรื่องเรื่องส่วนแบ่งของค่าปรับ
เราก็เลยไม่เชื่อว่าการใช้ดุลพินิจนั้นๆของตำรวจเนี่ย
จะเป็นดุลพินิจที่เกิดความยุติธรรมกับพวกเรา

แล้วก็ถ้าจะจับกลุ่มกันจริงเราต้องแม่นในข้อกฎหมาย
เราต้องผิดในข้อจดหมายจริง
ซึ่งเราเคยถกเถียงกันโดยตลอดบนท้องถนนแต่เราก็ไม่เคยชนะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยทางกลุ่มก็พยายามให้ประชาชนลุกขึ้น
ในการอธิบายข้อกฎหมายพยายามจะสอนในเรื่องมาตรา สามสิบสี่
ซึ่งเราไม่เราไม่จำเป็นต้องชิดสอบทางด้านซ้ายก็ได้
เหมือนอย่างเช่นในกรณีของน้องวาดเนี่ย

เมื่อเมื่อมีเหตุการณ์ใดๆบ้างที่ไม่ไม่ จำเป็นต้องชิดขอบทางด้านซ้าย ค่ะ

เมื่อใช้ความเร็วมากกว่ารถรถรถที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
หรือเมื่อกำลังจะแซงในรถที่อยู่เลนซ้ายมือ
อันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องทิศขอบทางด้านซ้าย

มาตรา สามสิบสี่ ที่คุณเจมส์พูดถึงค่ะคุณผู้ชมก็คือมีการบอกว่า

ซึ่งคุณวาดหรือคุณโอวาส
ก็คือใช้ข้อยกเว้นในนี้แหละนะคะ

มาตราที่บังคับคือมาตราสามสิบห้าแล้วก็สามสิบสี่มายกเว้นอีกทีหนึ่ง
ซึ่งในส่วนของสามสิบสี่ที่บอกให้ยกเว้นไว้เนี่ยนะคะก็คือในข้อหนึ่งเลยใช่ไหม
ในช่องทางในช่องเดินรถนั้นมีสิ่งกีดขวาง
เอานี้ใช่ไหมอันนี้ที่เข้าหรือเปล่าดิฉันเข้าใจถูกไหม
ไม่เข้าครับผม คือของผมอันนี้หมายถึงอะไร
มาตราสามสิบสี่ครับ มันมันมันก็จะเข้าเข้าในเมื่อเมื่อเมื่อจะแซงหน้าขึ้นรถคันอื่น อ๋อถ้าเกิด ผมไม่ได้ใส่อ่า
แล้วก็หรือว่าเมื่อเมื่อใช้รถความเร็วสูง
ที่ห้า นะครับ นี่ขออนุญาตเปิดเปิดกฎหมายคุยกันนะคะ เดี๋ยวจะหาว่า แหม อะ ข้อที่สี่ข้อที่ห้าจะแซงรถคันอื่น ใช่ไหมครับ ผม ทั้งข้อที่สี่ข้อที่ห้านะครับ เพราะว่า อ่าน้องใช้ ความเร็ว

ไม่เกี่ยวครับ ขออภัยค่ะ ทีนี้มา

จะมาคุย เล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าเอางี้นะ ครับผม
แบบตรงไปตรงมานะคะคือคลิปที่คุณถ่าย
เริ่มต้นมันมาจากมันเห็นตอนที่ตำรวจเลี้ยวมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
แล้วก็เหยียบเท้าคุณแล้วก็ย้อนสอน
ซึ่งคุณใส่เขายับเลยนะคุณภาคในคลิปคุณเนี่ยยับเลยนะตอนถ่ายเนี่ยนะคะ
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมตำรวจด้วยนะ
วันนั้นอารมณ์มันมันเกิดอะไรขึ้นคะมันคลิปมันมีหลายคลิปแล้วมันยาวด้วย
คือตอนนั้นผมกล่าวว่าจะไปจ่ายค่าปรับเหมือนกัน
ครับผมก็คือตอนนี้ตอนนั้นที่ที่เราคุยกันว่า

แต่ก่อนที่จะเกิดคลิปเนี่ยคือผมนั่งรอ ว่าผมจะไปจ่ายค่าปรับ
แต่ระหว่างทางนั้นผมขับรถมาแล้วไปเจอด่านพอดี
ผมก็ตรงเข้าไปหาด่านเลยแล้วก็จอดรถเลย

เพื่อที่จะตามหาตำรวจคนนั้นเหรอ ครับผมตามตามหาตำรวจคนนั้นเลย

ก็เห็นเห็นสารวัตรที่เห็นจุดที่แบบเขาเรียกว่าหมวดโย่ง

แล้วเข้าไปเนี่ยก็คือจังหวะแรกเลยที่หยิบขึ้นมาถ่ายคลิปเนี่ยก็คือเขาจำเราได้ไหม
ก็คือครั้งแรกจำไม่ได้ครับผมแล้วมีคนหนึ่งผมยื่นใบสั่งให้คนให้ตำรวจอีกท่านหนึ่งไง ได้ไหม
แล้วเขาก็เดินเข้าไปให้หมวดโย่งหมวดโย่งเจอปุ๊บยื่นใบใบสั่งคืนมาให้ผมเลยไปจ่ายค่าปรับไปจ่ายค่าปรับ
แล้วก็ขับรถหนี อย่าง ในคลิปsupport ครับผมเป็น ผู้ใหญ่ที่แบบว่า
แต่ก็กลับมาอีกทีใช่ไหมเพื่อที่จะพูดคุยกัน

แล้วในในคลิปเนี่ยไม่ใช่ถึงตอนจบเพราะว่าหลังจากที่ถ่ายคลิปทั้งหมดแล้วเนี่ย
คือคุณโอวาสเนี่ยก็ไปเพื่อเปรียบเทียบปรับใช่ไหมคะ
แต่ว่าพูดคุยกันแล้วสุดท้ายแล้วก็ให้ว่าเป็นว่ากล่าวตักเตือน
ตั้งใจเพื่อจะไปพบกับหมวดโยกนี่แหละครับที่ตำรวจ
ที่เขาบอกว่าไปเจอที่สอนอ ตั้งใจที่จะไปพบเพื่อพูดคุยอธิบายกันอืม

จะบอกว่าในคลิปนี้มันดุเดือดมากเหมือนกันนะ
ตอนเถียงใช่ไหม แล้วท่วงทำนองก็ไม่ไม่เป็นมิตรอะพูดกันตรงๆ ใช่ไหมคะ ใช่พี่ คือ
คือจริง ๆ แล้วอะผมเป็นประชาชนอะจริงๆผมต้องการต้องการแบบว่าให้เขารับฟังเราบ้าง
คือที่เขาไม่รับฟังผมเลยคือเขาเดินดีผมตลอดเวลาเลย
ผมเดินเข้าไปหาคุยกับเขาเขาเดินหนีผมเขาขับรถหนีผม
ซึ่งจริงแล้วมันไม่สมควรทำแบบนั้นนะพี่
ตอนนั้นเราใจเราคิดอะไรคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยยังไงต้องคุยให้ได้คือใจเราคิดอะไร?
ผมอยากระบายว่าข้อนี้ผมไม่รับแน่นอน
เพราะว่าทุกวันนี้ถนนทุกวันนี้มันเป็นยังไงบ้างเขาก็คงทราบดี
ครับผมรถมันเป็นยังไงเราจะให้วิ่งเลนซ้ายอย่างเดียวมันไม่ได้แน่นอน
คือผมจะอธิบายให้หมดเลยอย่างนั้น
ส่วนใหญ่เรื่องจบที่การพูดคุยไหมคุณเจมส์
ไม่จบครับบางกรณีก็ไม่จบเพราะเราจะเราจะเน้นย้ำเสมอว่า
ในเรื่องข้อหาไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายเนี่ยเราพยายามจะให้ทุกคน
ถ้ามีเวลาหรือมีอะไรเนี่ยให้ปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วไปต่อสู้ในชั้นศาล

อย่างอย่างอย่างวันพรุ่งนี้เราก็มีกับสนคดีกับสนประเวศ

ใช่ครับเราจะให้สู้ในชั้นศาลสู้จนสุดกระบวนการจนสารตัดสิน

คุณโอวาทพอคุณโอวาทไม่ต้องไม่ต้องถูกปรับแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นว่ากล่าวตักเตือนไป

ก็คือผมจบแล้วของผมผมของผมกับใบใบสั่งใบนั้นผมจบแล้ว

คือผมไม่จบเพราะว่าคำพูดของตำรวจ

คือเขาบอกผมว่าผมเป็นเด็กสวะ

คือทั้งที่ผมคุยกับเขาคือผมพยายามมาคุยกับเขา
พอก่อนที่ผมจะกดปิดคุบปุ๊บเด็กสวะมานิดเดียว
ผมกดพริบมันทันทันพอดีครับผมเด็กสวะ
ตอนที่ไปเพื่อจะเปรียบเทียบปรับแต่สุดท้ายเป็นว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยได้เจอกันอีกที่นั่นไหมคะ

คือเขาชวนผมไปว่าชวนไปที่สนที่จุดที่ปรับจุดที่ปรับ
แต่เขาเดินไปไหนก็ไม่รู้

เพื่อนอีกสามสี่คนทางนั้นเห็นก็เลยอาจจะ ไม่อยากเจอ อืมเดี๋ยวพักสักครู่พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าฟังตำรวจบ้าง

คุณผู้ชมคะในช่วงต้นของรายการดิฉันพยายามถามแย้งให้นะคะว่าถ้าเป็น
อย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เอาในแง่ของการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนั้นก็มีความ
น่าเข้าใจอยู่ด้วยนะคะในมุมของตำรวจและเราก็คาดว่าเราน่าจะได้ฟังมุม
ตำรวจจริงบ้างเผื่อจะเอาใจของคนขี่มอเตอร์ไซค์ลองถามตำรวจว่าตกลงเนี่ย
จะฟังผมบ้างได้หรือไม่แล้วตอนแรกรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจจราจรนะคะ
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกได้รับปากรายการแล้วนะคะและเมื่อสักครู่นี้เรา
ติดต่อไปท่านปฏิเสธการให้สัมภาษณ์เรานะคะไม่เป็นไรดิฉันย้อนกลับมาก็เป็นเวที
พื้นที่ของคุณในการชี้แจงต่อ ในวันนั้นเอาวันสิบสามก่อนนะในวันที่สิบสามเนี่ยคือ
เรื่องราวเนี่ยยังไงก็คุยกันไม่จบถูกไหมคะ แล้วก็คือยังไงคุณโอวาทก็ไม่ยอม ใช่ไหมคะแล้วจากนั้น ใช่ครับผม ไม่ยอมครับผม
มันเกิดเหตุอะไรไหมคือมีปากมีเสียงหรือว่ามีการพาดพิง กันตั้งแต่วันที่สิบสาม
อยู่แล้วไหมคะ คือผมแค่เดินไปถ่ายคลิปตามสถานที่ต่างๆ คือตามหาว่าใครดูแลด่าน คือตาม
ตั้งกลวยยังไงถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ย คือผมจะมีคลิปอยู่ครับผมแต่ที่ผมไม่ได้เอาลงคืออืมอืม
มันมันเราไม่ได้คุยกับคนที่นั้นจริงๆไง ครับผมแต่ที่ผมเอาลงก็คือแบบว่าคุยกับพี่อืม
ตำรวจอีกคนหนึ่งว่าเขาอธิบายเรื่องด่านให้ผม ฟังแค่นั้นเอง อ่า แล้วก็วันนั้นเนี่ยนะคะตำรวจท่าน
ที่เขียนใบสั่งให้เราที่บอกว่าไม่ได้ยอมคุยกับเราเนี่ยนะแล้วก็พูดใส่คุณโอวาทว่าคุณโอวาทเอาเปรียบ ครับผม
สามก็คือยืนโบกคันอื่นอยู่นะครับผม แล้วแล้วคุณโอวาทออกมาจาก ด่านวันที่สิบสามเนี่ยออกมาแบบไหนก็คืออะ

ออกไปเลยก็ไปส่งงานที่เซ็นทรัล

เถียงกันเมื่อวานี้เนี่ยมันมันมี

เพราะว่าจบไปแล้วแต่มันมีเรื่องท่าที
และคำพูดต่อกันถูกไหม อ่า ใช่ครับผม

มีครับผม คดีเนี่ยเป็นคดีอะไรแล้วคะเป็นเป็นหมิ่นเหรอหรือเป็นคดีอะไรคะ จริงๆยังไม่ไปไม่ได้เป็นคดีความนะครับอย่างวันอาทิตย์เนี่ยผมจะ พาน้องเข้าไปที่จุดเปรียบเทียบปรับนะครับแล้ว อ่า
พาชาวมอเตอร์ไซค์ที่สงสัยกับการปฏิบัติของสนเนี้ย

เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องเขา

ตรงนั้นเป็นเป็นจุดที่เปรียบเทียบปรับ

จะไปกันหลายคันไหม ก็คาดว่าหลายคันนะครับ

เพื่อที่จะคุยเรื่องเพราะอะไร

เรื่องของน้องโอวาทเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ อ่า

ไม่ได้หมายความว่าถ้ามันชิดได้

ไม่ใช่ครับถ้ามันชิดได้ถนนนั้นปลอดภัยจริง
เหมาะกับการชิดซ้ายเราชิดแน่นอนครับ อ่า

เพราะว่ากลุ่มปลดแอบหรือว่าจริงแล้วทางถามตรง
เคยจัดหลายเรื่องทั้งเรื่องขึ้นสะพานด้วยใช่ไหมค

เพราะถ้าเรื่องนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โดนใบสั่งกันคือเรื่องนี้เนี่ย
เคยได้คุยไหมคะ เอ่อเราเรา

เรื่องนี้เป็นหนึ่งในนั้นที่เราทำหนังสือ

ว่ามันเป็นกฎหมายที่ล้าหลัง
อยากให้มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ
ในพรบขนส่งปี สองพันห้าร้อย

เราเคยทำไปแล้วหนังสือก็หายไปเหมือนปกตินะครับ ค่ะ อ่า

ผ่านสื่อผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในห ค่ะ

ว่าทำไมกฎหมายมันล้าหลัง

หมายถึงว่าไม่ได้เคยได้คุยกับผู้บังคับใช้กฎหมาย
คือตำรวจยังไม่ได้เคยคุยเรื่องนี้จริงจังถูกไหม

พวกผมก็พยายามแต่ ก็ไม่เคยมีเวทีไหน ค่ะ

เอาข้อเท็จจริงมาคุยกันเอาข้อกฎหมายมาคุยกัน
เอาสภาพความเป็นจริงมาคุยยังไม่มีเวทีนั้นเกิดขึ้น
พวกเรารอวันนั้นมานานนะครับพวกเรา

เข้ารายการไม่กี่คนแต่ข้างนอกนี่
เขานึกว่ามีม็อบที่ถนนวิภาวดีกันนะคะ

ไปวันนั้นคุณโอวาสก็ยังจะคุยเรื่องนี้

ท่าทีต่อกันของตำรวจท่านนั้นอยู่ไหม
เรื่องนี้จะยังเป็นเรื่องที่เอาไปคุยวันอาทิตย์อยู่ไหม

แต่คือเขาแบบเดินหนีผมตลอด

ครับผม วันอาทิตย์เจอหน้าจะพูดกับดิฉันว่าอะไร

คุณจะอธิบายว่ายังไงเรื่องไม่ชิดด้านซ้าย

คุณเป็นห่วงพวกผมหรือว่าอืม

คือผมก็เป็นห่วงผมจริงครับผมเลนซ้ายมันอันตรายกว่าเพราะอะไร

คุยกันดีๆแล้วเขาไม่ยอมผมแน่นอน

ไม่ได้แน่นอนครับผมเพราะว่าผมไม่เคยเจอตำรวจคุยดีผมเลย

ก็ฝากในเรื่องกฎหมายที่มันล้าหลังผ่านมา สามสิบเจ็ด ปี

ประชาชนยังถูกปรับด้วยด้วยข้อกฎหมายที่มันล้าสมัยอยู่

คิดว่าถึงเวลาที่เราจะได้มานั่งคุยกันนะครับ
ในเรื่องกฎหมายได้เวลาสังขยนา

ได้เวลาสังคายนาการปฏิบัติของตำรวจใน

เราอยากให้ทั้งสังคมมานั่งคุยกันเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ถึงเวลาที่น่าจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ

แล้วก็ลองแย้งดูนะคะสำหรับคนที่

แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ทางผู้บังคับการ

เมื่อช่วงโฆษณาที่ผ่านมานี้เลยนะคะ

ถามตรงๆลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป